เช้ามืดที่มหาสารคามวันนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกหินคลุกคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วอะค่ะ
พระท่านบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนรถเสียหลักแล้วก็ได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยด ครับ
หันไปอีกทีนึงเกิดภาพนี้แล้วค่ะ
รถบรรทุกพลิกคว่ำนะคะ และตัวท้ายพ่วงเนี่ยเหวี่ยงเข้าไปฟาดกับพระรูปหนึ่งอย่างจังค่ะ
พระรูปนั้นก็คือพระสุบินที่เราทำลูกศรสีเขียวไว้นะคะ
ท่านมรณภาพทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
จริงแล้วในคลิปนี้จะมีพระเดินบินทบาทด้วยกันสามรูปนะคะ
เป็นพระวัดป่าสันติวันพันชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าห้าสิบเก้านาทีเมื่อเช้านี้เองค่ะ
จุดเกิดเหตุคือบ้านท่าสองคอนในถนนมหาสารคามโกสุมพิสัยขาเข้าเมืองนะคะ
กู้ภัยเทพนิมิตพร้อมตำรวจสพเมืองมหาสารคามลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบรถพ่วงสีเขียวที่ส่วนหัวพลิกตะแคงข้างกลางถนน
คลุกก็กระจายอยู่เกลื่อนถนนเลยค่ะ
ต้องมีการปิดการจราจรขาเข้าเมืองชั่วคราว
ทราบชื่อคนขับคือนายทวิตวันธมาศวัยสามสิบหกปีได้รับบาดเจ็บนะคะ
มากับลูกสาววัยสิบขวบน้องอาการสาหัสเหมือนกันค่ะ
กู้ภัยก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคามทั้งคู่
กำลังเตรียมจะเปิดร้านก็ได้ยินเสียงดังโครมลั่นเลยเลยรีบวิ่งออกมาดู

แล้วก็ได้ยินเสียงพระที่เดินบินทบาทที่มาด้วยกันบอกว่ามีพระสงฆ์มรณภาพ

ล่าสุด เราก็ส่งคุณจิรายุทธ์ลงไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ตรงไหลทางยังมีชิ้นส่วนของรถพ่วงที่เสียหายวางอยู่
ส่วนหินคลุกเนี่ยชาวบ้านเขามาช่วยกันกวาดลงไปหลายทางแล้ว

พระที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าบอกเมื่อเช้าเนี่ยก็ออกไปบินทบาทกับพระสุบินแล้วก็หลวงตะกล
หลวงตะกลเดินอยู่หน้าสุด ตัวพระนัทพลอยู่ตรงกลาง
พระสุบินปิดท้ายด้านหลังค่ะแต่ละรูปก็จะเดินบินทบาทห่างกันประมาณหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้า
พอถึงจุดเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงเหมือนรถกำลังเสียหลักได้ยินเสียงเหยียบเบรกแรงมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนบอกลบก่อน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยค่ะ
เสียงคนกรี๊ดร้านค้าเนี่ยกรี๊ด หลบ พยายามบอกว่าหลบเด้อหลบเด้อ
วิ่งหนีตายแหละหนี หนีให้พ้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก

เบื้องต้นร่างของพระสุบินเนี่ยญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าสันติวันพันชาตินะคะ
เราได้คุยกับญาติของพระสุบินค่ะ
เล่าบอกว่าพระสุบินเนี่ยเพิ่งจะบวชได้พรรษาเดียว

พอมาถึงวัดเท่านั้นแหละได้รับโทรศัพท์บอก
พระสุบินถูกรถชนมรณภาพแล้ว

แต่ก็อยากจะให้มาดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย
และถ้าอยากจะมาขอขมาก็ยินดีค่ะ